เรื่องของประเด็นความเดือดร้อนนะครับ
รวมเสียงสะท้อนคนที่ทนไม่ไหวอึดทนมานาน
บางจังหวะนิ่งรอดูสถานการณ์
แต่สุดท้ายคุณมันไม่ไหวจริง

ภูมิกับชื่อดังอย่างป้าแจ๋วยุทธนาลอพันธ์ภัยบูล
คือป้าแจ๋วก่อนหน้านั้นก็โพสต์ถึงเรื่องของการจะได้ถ่ายทำละครใช่ไหม
แต่สุดท้ายพอผู้ป่วยติดเชื้อหนัก

ป้าจ๋าก็เลยบอกว่าโหกองละครมันก็ถ่ายไม่ได้หรอกเอาจริงแล้วนะครับ
และหลังจากนั้นป้าแจ๋วก็โพสต์เรื่อยมา
มีโพสต์ที่ยาวเพิ่งโพสต์เมื่อวานเองนะครับ
บอกว่าได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า

มีข้อความที่เราดึงออกมาบางข้อความบอกว่าไม่อยากโกรธ

ถ้าจะโทษก็ต้องโทษเจ้าไวรัสโควิดตัวร้าย

ไม่ใช่แค่เราที่ต้องทนทุกข์อยู่แบบนี้
แต่ทุกคนในประเทศนี้ในโลกนี้ต้องทุกข์ร่วมกันนะครับ
ผู้บริหารราชการในประเทศของเราที่ดีก็มีอยู่
แย่ทำงานไม่เป็นก็เยอะที่ดีแต่พูดไม่เข้าท่าก็มาก
จะล้มหรือไล่ไปก็ใช่จะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้
คนที่มาใหม่อาจจะดีหรือแย่กว่าเก่าก็เดาไม่ถูกเหมือนกัน
พยายามคิดให้ได้ว่ามาตรการต่างที่ดูทำร้ายการใช้ชีวิต
ทำร้ายจิตใจทำร้ายอาชีพของทุกคน

แต่ไม่ใช่ประเทศเราประเทศเดียวที่ต้องเผชิญชะตากรรมนี้
ยังมีอีกหลายประเทศที่ต้องแย่กว่าเราอีกนะครับ
ก็ทำใจและใช้ความคิดหาทางที่จะดำเนินการทำงาน

นี่ก็คือป้าแจ๋วยุทธนาที่โพสต์ออกมาเมื่อวานนี้
ก็คงอึดอัดนะฮะระบายออกมาแบบนี้นะครับ
ทีนี้ครับก็มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็น
มีความคิดเห็นหนึ่งก็คือของคุณกบไกรพบจันดีมือกีต้าวงไมโคร
โอ้โหก็ค่อนข้างแสดงความคิดเห็นแบบเดือดเหมือนกัน

โควิดเป็นต้นเหตุที่ทุกประเทศเจอก็จริง
แต่ปัญหาของผู้นำประเทศนั่นต่างหาก

มันต้องการผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ก้าวนำปัญหา
ไม่ใช่อะไรอย่างนี้ผมไม่อ่านคำนี้แล้วกัน
เดินตามก้นโควิดที่มันกลายพันธุ์ไปเรื่อยแบบนี้อยู่ตอนนี้
ยิ่งมีอำนาจเต็มที่ยิ่งรู้เลยว่าผู้นำมือไม่ถึง

ยังจะมาคลื้นเคงนะจ๊ะนะจ๊ะออกทีวีอีก

นี่คือคำพูดส่วนหนึ่งของคุณกบไกรพบ
ที่ออกมาแสดงความคิดเห็นเพราะเมื่อวานนี้
ทีนี้หลังจากนี้ก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นในโพสต์ของ

จริงตอนนี้ศิลปินดาราออกมาโพสต์เยอะ
หรือหลายคนที่บอกทนไม่ไหวออกมาโพสต์ไว้เยอะแล้ว
คือไม่รู้จะระบายกับใครแล้วนะครับ
แล้วก็มีบางส่วนที่สู้ไม่ไหวต้องปิดกิจการคุณ

ปากไม่มีอะไรกินแล้วนะท้องไม่อิ่มแล้วนะ
เพราะงานไม่มีเงินไม่มาธุรกิจมันล้ม
ใช่ค่ะก็อย่างคุณนิวนิวจิ๋วเนี่ยนะคะ
ภรรยาคุณเป๊กเปรมณัชเนี่ยโพสต์นะเนี่ยดูสิ
แต่ละภาพเนี่ยก็คือจะเป็นบรรยากาศที่ร้าน
โดยในโพสต์คุณนิวเนี่ยเขียนเอาไว้บอกว่าประกาศปิด
เป็นการตัดสินใจที่รู้สึกแย่ที่สุดในชีวิต
รับว่าการตัดสินใจเลิกจ้างพนักงานเนี่ย
เป็นอะไรที่นิวรู้สึกอ่อนแอที่สุดแต่ต้องทำเพราะว่ามันแย่จริง
แย่แต่ไม่ยอมแพ้นะแค่เปลี่ยนแปลงตัวเองไปในสิ่งที่มันควรจะเป็น
กลับไปปลูกข้าวกลับไปสู่จุดเดิมกลับไปตั้งตัว
กลับไปรอเวลาที่เราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เหมือนกัน
แล้วคุณนิวก็โพสต์บอกว่าขอโทษลูกน้องที่พี่ดูแลไม่ได้
ขอโทษลูกค้าที่มาแล้วอาจจะไม่เจอกัน
ตั้งแต่เดือนหน้าคือเดือนกรกฎาคม
เราจะขอปิดกิจการร้านอาหารและคาเฟ่ที่เชียงใหม่ไปก่อนนะคะ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยคุณนิวคุณเป๊กเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐนะ
บอกว่าการตัดสินใจมันเศร้าก็จริง
แต่เธอก็จะสู้ต่อจะปรับเปลี่ยนจากร้านอาหาร
มาทำขนมปังแทนส่งกำลังใจให้กับทุกคนสู้ต่อไปอัน
หรือว่าร้านทุกคนปิดแล้วมันท้ออะไรอย่างนี้
แล้วไม่คิดเริ่มต้นใหม่หรือเริ่มทำอะไรใหม่
มันก็ มันก็เฉาอยู่ที่บ้านอะ
โอ้โหนี่แหละฮะคนสู้ไม่ไหวนะฮะ
ก็ต้องปิดต้องยอมล้มกระดานไปนะ
ถ้าเข้าไปไถดูในโลกโซเชียลนะ
จะมีอีกหลายกิจการเลยที่เขาบอกว่าทนไม่ไหวเหมือนกัน
ปิดอยู่ไม่รอดนะ ฮะ แต่เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ใช่ ค่ะ